ไปดูเรื่องดิฉันบ้างดีกว่าคราวนี้
เมื่อกี้ตัวโตว่าน่ากลัวแอบน่ารักนิดหน่อย

ช่วยดูหน่อยว่าน้องไปอยู่ในนั้นได้ไง
ลูก เข้าไปได้อย่างไร แล้ว แล้วมันจะออกมายังไงเนี่ย

สุดยอดลูกมือเข้ากันไง

หนูเข้าไปทางช่องบัตร

แล้ว คำถามคือ
น้องจะออกยังไงอะคุณ
ไม่รู้ว่าจะซ้ายหรือขวาดี

เอามือลากจิ้งจกออกไปหรือยังไงไม่แน่ใจ
งั้นฝากเจ้าหน้าที่แล้วกันที่เกี่ยวข้องพนักงานธนาคาร
ประสานหน่อยค่ะเอาน้องออกหน่อยค่ะ

ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าคุณพลหนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์เจ็ดนะคะ
แล้วตอนนี้น้องออกมาได้ยังดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้กับจิ้งจกตัวนี้ด้วยทุกคน